จะบอกว่าวินาทีนี้นะรอคอยความช่วยเหลือคนอื่นอาจจะช้าเกินไป
อะไรที่ทำอะไรได้ก็ต้องช่วยเหลือตัวเองก่อนดูแลตัวเองก่อนคุณผู้ชม
อีกหนึ่งเทรนด์เลยที่เขาชอบดูแลตัวเองกันในช่วงนี้คือการดื่มน้ำสมุนไพร
ก็คือกระชายนั่นเองโอ้ราคงราคาขึ้นไปหมดเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็คนที่หันมาจัดธุรกิจด้านนี้แล้วมีรายได้ขึ้นมาเป็นก่อเป็นกรรม
พี่ฝนธนสุนทรค่ะเดี๋ยวเราพาไปดูนิดนึงนะคะ
อาศัยช่วงที่ตอนนี้โอ้แทบไม่มีงานคุณผู้ชม
พี่ฝนบอกโอ้โหอยู่เฉยไม่ได้จริงปกติค่ะก็ดูแลตัวเองด้วยน้ำสมุนไพรอยู่แล้ว
พอเห็นช่องทางว่าเอ๊ะลองทำขายดูในหมู่บ้านโอ้โหคุณผู้ชม
พี่ฝนเล่าว่าตลาดแตกเลยจ้ามีคนสนใจเยอะมาก
น้ำสมุนไพรของพี่ฝนนะชื่อว่าแปดเซียนค่ะ
เซียนมีอะไรเดี๋ยวเล่าให้ฟังค่ะพี่ฝนไม่หวงสูตรเลยนะ
เขาบอกว่ามีกระชายมีขิงมีขามีตะไคร้มีหอมแดงมีกระเทียม
ใบมะกรูดใบกระเพราโอ้โหนี่มันของดีข้างบ้านทั้งนั้นเลยนะ
วันนี้เราวีดีโอคอลคุยกับพี่ฝนค่ะเมื่อเช้านี้เองพี่แจ๊คคุยใช่ไหมคะ
พี่ฝนเนี่ยกำลังจะไปส่งอีกสามร้อยขวดกลายเป็นแม่ค้า
สมุนไพรขายดิบขายดีไปแล้วพี่ฝนเนี่ยบอกว่ากำไรเนี่ยมีไม่มากหรอก
แต่ว่าความสุขทางใจโอ้โหบอกเลยว่าเหลือล้นแล้วก็อยากให้คนได้กินของดี
สมุนไพรใกล้ตัวเรานี่แหละแม่สุดยอด
ริงค่ะ บอกเงินมันหายากนะในในในยุคนี้สมัยนี้อะค่ะเราก็เลยมีความรู้สึกว่า มันมันมีคุณค่าทางจิตใจนะ
คือทั้งหมดเนี่ยก็คือเป็นสมุนไพรฤทธิ์ร้อนซึ่ง มีประโยชน์ทั้งนั้นเลย
แล้วก็ยิ่งมียุคโควิดแบบนี้นะคะพี่ฝนมองว่าอะไรที่อยู่ใกล้ตัวที่ที่เป็นของประเทศไทยเราเองเนี่ย
พี่ฝนว่ามันดีที่สุดนะ แล้วก็ถ้าเรารู้จักใช้ ถ้าเรารู้ฤทธิ์ของมันว่าไปเป็นฤทธิ์ร้อนหรือฤทธิ์เย็น ค่ะ
เราก็จะสามารถใช้มันได้อย่างมีประโยชน์สูงสุด
พูดกันตรงขวัญก็เด็กต่างจังหวัดพี่ฝนก็โตมาเด็กต่างจังหวัดเหมือนกัน
เราก็จะคุกคลีกับแบบพืชพื้นบ้านอะไรที่กินได้เราก็จะรู้แบบนี้นะคะ
ไปดูอีกคนนึงละกันอีกคนนี้ก็ศึกษาเรื่องสมุนไพรจริงจังเหมือนกัน
พระเอกกล้ามปูจ้าพี่อ้ำอภิชาอภิชาเดี๋ยวก่อน ฉันเห็นฉันเห็นกล้ามเขาแล้วปากฉันสั่นไปเลยอภิชาติอภิชาติ
เรื่องอาหารการกินพี่อ้ำบอกเลยว่ายืนหนึ่งโดยเฉพาะเรื่องสมุนไพรค่ะ
ตัวไหนมีประโยชน์นะตัวไหนต้านโรคได้

ไปไปมาพัฒนากลายเป็นธุรกิจไปเลยค่ะ

การที่เรา ออกกำลังกายมาตลอด

ภูมิต้านทานมันเป็นสิ่งสำคัญมากๆ
เราก็มองว่าสมุนไพรไทยเราเนี่ยมีดีอยู่หลายอย่าง
คือเริ่มศึกษาก่อนจากการทำทานเองใช่ไหมครับ
ทำสมุนไพรแล้วก็ไปหาสูตรที่เขามีงานวิจัย

อย่างที่เราได้ทราบกันก็คือฟ้าทะลายโจรก็

หรือเมื่อไปสัมผัสเชื้อมาใช่ไหมครับ
อย่างกระชายขาวก็ทานเพื่อป้องกันได้
สร้างภูมิต้านทานให้กับเราได้ เพราะฉะนั้น ก็เลยมองว่าตอนนี้ สมุนไพรทั้งสามตัวนี้เป็นเหมือนกับสามทหารอืม
แหละเอาง่ายๆ อืมนะคะจริงๆโอ้ ค่ะ อืม ค่ะ นี่แล้วช่วงนี้เขา ศึกษาจริงจังเรื่อง สมุนไพรและที่สำคัญนะยังมีการแพ็คยา สมุนไพร
ส่งไปช่วยเหลือนะคะคนที่ติดเชื้อไวรัสด้วยนะคะ
โควิด สิบเก้า นี่แหละ รวมถึงนะคะส่งไปตามโรงพยาบาลต่างๆด้วยค่ะ
อันนี้ก็ได้รับประโยชน์เต็มเลยนะแต่นิดนึงละกัน
สมุนไพรที่กล่าวมาเนี่ยมันมีฤทธิ์ร้อนค่ะ
แล้วพอเรากินเข้าไปในร่างกายเยอะเนี่ยนะ
มันอาจจะส่งผลให้กับร่างกายเราแบบไม่สบายเกิดมากขึ้นก็ได้
ต้องอยู่ในการควบคุมแล้วก็ปริมาณที่พอดีด้วย